แล้วถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นหน้าตาของหมาตัวนี้

ช่วยบอกคนที่มาโพสต์เรื่องราวนี้หน่อยนะคะ

ถ้าเกิดว่าใครที่แจ้งเบาะแส
นำไปสู่การทราบตัวว่าใครเป็นเจ้าของหมานะคะ
หมาสามตัวมันเข้าไปกัดไก่กัดเป็ดกัดห่าน
ตอนนี้ตายไปแล้วสักประมาณห้าสิบตัว
เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคุณ
เป็นหมาพันธุ์ไทยสามตัวค่ะ
แล้วเนี่ยรุมถึงรุมกระชากแบบนี้
ทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งห่านนั่นมันเป็น
นี่เป็นโรงเลี้ยงโรงเรือนนะ ตั้งอยู่หลังสวนอาหารขอนแก่นกุ้งเผาริมถนนสายเลี่ยงเมืองขอนแก่นกาฬสินธุ์อำเภอเมืองขอนแก่น
หลังจากที่คลิปนี้ถูก โพสต์ไปนะคนก็แชร์ต่อกันเยอะทีนี้น่าสนใจมาก
เจ้าของคลิปเนี่ย เขาก็ตั้งคำถามด้วยนะคะบอกว่าถามผู้รู้จะทำไงดี
ใครที่อยู่เขตบ้านหนองฮายตำบลพระลับหรือบ้านใกล้
ถ้ารู้จักเจ้าของหมาช่วยแจ้งข่าวด้วย
มีรางวัลให้ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทค่ะ
ทีนี้เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราอยากขยายความต่อ
ก็เลยโทรสอบถามไปที่เจ้าของคลิปนี้
เราโทรสอบถามแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรือน

ชื่อว่าคุณสุรพงศ์กิ่งแก้ว
คุณสุรพงศ์เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเปิดสวนอาหาร
โดยหลังสวนอาหารเนี่ยทำเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่เป็ดหาน

ทีนี้รอบโรงเรือนก็มีการทำล้อมรั้วตะข่ายนะ
เพื่อป้องกันแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
เนื่องจากว่าไอ้หมาพวกนี้ตายแล้วนี่ซาก

คุณสุรพงศ์บอกว่าที่ทำล้อมรั้วเนี่ยมันไม่เป็นผล
เพราะไอ้หมาพวกนี้มันใช้วิธีคือขุดดินตรงช่องระบายน้ำ

เอาล่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็ดไก่ห่านเนี่ยทำไมถึงตาย
แต่ก็สงสัยแล้วแหละว่าน่าจะเป็นหมาก็เลยตัดสินใจไปติดตั้งกล้องวงจรปิดดู
เอาล่ะคราวนี้เห็นหมดเลยพฤติกรรมของหมานะคะ
ตอนนี้คุณสุรพงศ์บอกว่าจับหมาสามตัวล่ำโซ่ไว้แล้ว
รอแต่เพียงว่าคือโฉมหน้าหมาเรารู้โฉมหน้าเจ้าของหมาเรายังไม่รู้
คุณสุรพงศ์บอกว่าตอนนี้รอแต่เพียงว่า
ใครกันหนอใครกันเล่า
ที่จะออกมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของหมานะคะ
ถึงว่าถ้าไม่มีใครแสดงตัว

แล้วรู้ว่าใครเป็นเจ้าของหมาบอกหน่อยได้ไหม
บอกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้รางวัลห้าพันบาทนะคะ
เพื่อติดตามเจ้าของหมามารับผิดชอบกับค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ทีนี้เราถามคุณสุรพงศ์ต่อเอา
แล้วถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ไม่รู้จริงว่าใครคือเจ้าของหมา
ไม่มีใครมาแสดงตัวจะทำไงกับเจ้าสามตัวเนี่ย
คุณสุรพงศ์บอกว่าแหมก็ไม่ถึงขั้นว่าไปฆ่าไปแกล้งมาหรอก
เพราะว่าผิดศิลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
อาจจะปล่อยมันไปแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไงนะ